ท่านผู้ชมครับปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะ
ค่ะอ่าแล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าที่จังหวัดลบบุรีเนี่ย
มีบ้านหลังหนึ่งบอกว่าโอ้โหคนข้างบ้านไม่ไหวนะครับ
ชอบปาก้อนหินใส่นะครับ บางทีเนี่ยมาเป็นร้อยร้อยก้อน
เผาขยะนะให้เกิดควันเข้ามาในบ้านนี่ก็มีนะครับ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่มานะครับ
อ่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของบ้านเขา
โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ เขาก็โพสต์คลิปภาพเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
ขณะหยิบหินขึ้นมาปลาใส่บ้านข้างหลายครั้งนะครับ
ก่อนเดินกลับเข้าไปในบ้านคนโพสต์บอกว่าไม่ใช่ก้อนหินอย่างเดียวนะครับ
บางครั้งยังใช้ท่อนไม้ใช้จานกระเบื้องใช้ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง
ปลาข้ามรั้วเข้ามาในบ้านด้วยจนโดนข้าวของเสียหายไปหมด
รถบุบด้วยบางทีก็เฉียวหัวคนในบ้านแบบบุดหวิด
ก่อนหน้านี้ผู้เสียหายเคยไปแจ้งความที่สพท่าวุ้งจังหวัดลบบุรีนะครับ
แต่ไม่มีความคืบหน้าอันนี้เจ้าของบ้านบอกค่ะ
แล้วก็มีภาพหลักฐานต่างแบบนี้นะครับ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของบ้านนะครับ
บ้านอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดบ้านปากคลองบางคูตะบนบางคูอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรีนะครับ
เจ้าของบ้านก็พาไปดูร่องรอยความเสียหายที่ถูกคนข้างบ้านปลาหินเข้ามา
ก็มีรั้วไม้เชอร่าที่หักไปสองจุด
มีรถยนต์บีเอ็มนะครับถูกก้อนหินปลาใส่จนกระโปรงหน้ารถเสียหาย
หลังคานี่ก็เต็มไปด้วยก้อนหินนะครับ
เจ้าของบ้านยังได้นำเศษหินที่คนข้างบ้านปลาเข้ามา
เอามาโชว์ให้คุณศักดิ์สิทธิ์ดูด้วยมีไม่ต่ำกว่าร้อยก้อนนะครับ
แล้วก็มีขวดเครื่องดื่มชูกำลังเป็นสิบขวด
เจ้าของบ้านชื่อนายสุริยันพาณิชเจริญอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ชอบปลาหินมาในบ้านเขาโดยไม่มีสาเหตุ
แล้วก็จะตะโกนด่าทอนะถึงขั้นมาด่าถึงพ่อแม่เขาก็มีนะครับ
ทีนี้เรามาไล่เลียงดูการก่อกวนตามที่เจ้าของบ้านบอกนะครับ
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคมหกสองในเปิ้ล
ปลาหินเข้ามาโดนกระโปรงหน้ารถเสียหายนะครับตอนนั้นไปแจ้งความที่สพท่าวุ้ง
ต่อมาพี่ชายไนเปิ้ลมาเจรจาพูดคุยบอกว่าจะพาน้องชายไปรักษาอาการป่วย
เดี๋ยวรับผิดชอบค่าเสียหายให้บอกว่าน้องเขาป่วยมีอาการอะไรก็ว่าไปนะครับ
แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยมารับผิดชอบค่าเสียหาย
ปีหกสามวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมไนเปิ้ลอยู่บุกเข้ามาในบ้านเขา
มีกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นี่นะครับ
หลังจากนั้นไนเปิ้ลก็ยังมาก่อกวนอีกมาปลาหินมาเรื่อย
เจ้าของบ้านไปแจ้งความหลายครั้งแต่ตำรวจบอกไม่มีหลักฐาน
ไม่รู้จะเอาผิดยังไงก็ติดกล้องวงจรปิดข้างบ้านเลย
แล้วก็จับภาพในเปิ้ลขณะมาปาหินได้อย่างชัดเจนนะครับยี่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมาในเปิ้ล ต้องไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหากไม่ไปนี่จะถูกออกหมายจับนะครับ อ่าล่าสุดที่คุยคุยเมื่อวานนะเขาบอกว่า เป็นเพราะอ่ากำนันเป็นเพราะน้ำผึ้งหยดน้อยๆเริ่มจาก
ไปที่บ้านเขา ซึ่งผมก็เห็นว่าเนี่ยลองลองดูได้ครับว่ามันไม่มียื่นไป
แล้วก็ควรจะต้องหยุดไหมถ้าเป็นเรื่องนี้ นี่ก็ไม่หยุดปลาเช้าปลาเย็นปลาทุกวัน ผมก็ไม่รู้ว่ายังไง
ไม่เคยได้คุยครับเพราะว่าทุกครั้งที่คุยก็
ผู้ใหญ่ก็ว่าเดี๋ยวผมจะขอเป็นคนคุยเองนะ
เดี๋ยวผมไกลเกลี่ยให้นะรอก่อนนะ
ผมก็โอเครอแต่ก็ไม่เคยได้คำตอบ
ขณะที่ มีคนในบ้านบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ

ไปทำอะไรให้เขาโกรธถึงได้ปลาหินไม่หยุดนะครับ
ที่ผ่านมาทำกำแพงสูงขึ้นจากเดิมไปอีก

เผาขยะข้างรั้วให้กลิ่นเข้ามาในบ้านอีก

ก็เจอสารเสพติด ไนเปิ้ล
เคยถูกดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดมาด้วยนะครับ
ก็เลยอาจจะทำให้ยังโกรธแค้นอยู่
เราเริ่มรู้สึกว่าบ้านเราเองแต่ยังไม่มีความปลอดภัยนะเดินกันในบ้านก็ต้องใส่หมวกกันน็อกแล้ว คือมันอันตรายมากเลยนะ
เช้าจะวิ่งออกกำลังกายน่ะพี่ชายผมออกวิ่งน่ะวันแรกผมตื่นมายังเห็นเขาใส่หมวก
ความปลอดภัยภายในบ้านตอนนี้ไม่มีแล้ว ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมหรือว่าให้ทางหน่วยงานไหนหรืออะไรก็ได้เพราะว่าเราทำตามขั้นตอนหมดแล้ว แจ้งทั้งผู้ใหญ่แล้วกำนันแล้วแล้วก็เข้าพบตำรวจที่พื้นที่ในโรงพักเนี่ยหลายรอบแล้ว

มีตลอดมีมีครบหมดครับ

บอกว่าเคยถูกไนเปิ้ลด่าเหมือนกันนะครับไปฟังครับ
เขาก็จะตะโกนว่ามาอย่างเดียวแหละแต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจไง
ไปถึงหน้าบ้านเขาก็เจอเขานั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์นะ
ตอนที่คุณศักดิ์สิทธิ์พยายามไปสอบถาม
วันนี้นะครับทางในอำเภอท่าวุ้งก็ ได้รับการร้องขอนะครับ
ให้ไปช่วยดูแลให้หน่อยถ้าเจ้าของบ้านเขาไป
เข้าพบกับนายอำเภอท่าวุ้งมาขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรม
ส่วนตำรวจสพท่าวุ้งนะครับกำลังรอให้ไนเปิ้ลมามอบตัวนะฮะ
หากไม่มาเนี่ยก็จะออกหมายจับข้อหาทำให้เสียทรัพย์

คดียาเสพติดเนี่ยถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไว้ก่อนหน้านี้
มค่ะก่อเหตุแล้วก่อเหตุอีกอย่างนี้นะคะ